เรามาดูที่ข่าวใหญ่ที่สุดในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้กันนะครับ

ลูกสาวสัตวแพทย์สองศพคาไฟติดกรงตายทุรน

วัย สิบหก สิบสาม กอดกันสลด
พ่อช่วยโดนลวกทั้งตัว
ผู้เป็นพ่อนี้ก็อาการสาหัสอยู่ตอนนี้นะครับ

สำหรับเหตุสลดใจนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนี้นะครับ
ทางตำรวจของสนลำผักชีได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้
ภายในหมู่บ้านซื่อตรงซอยสุวินทวง๒๙

พบผู้เสียชีวิตสองราย
กอดกันอยู่ในมุมห้อง
เป็นลูกสาวของครอบครัวบ้านหลังนี้สองคนนะครับ
เล่าเหตุการณ์แล้วเราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นเหตุการณ์ก่อน
เพราะว่าตำรวจเข้าไปสอบปากคำนายคุณมี
นายคนนี้นะฮะซึ่งเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ชาวพม่า

สถานที่แห่งนี้บ้านแห่งนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
ลูกติดกับโรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรงเป็นอาคารปูนชั้นเดียว
รั้วเดียวกันยังมีอาคารต่อเติมด้านหลังสองชั้น

รวมถึงนายบุญมีผู้ช่วยสัตวแพทย์ชาวพม่านี้ด้วยนะครับ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีห้า
บ้านและโรงพยาบาลสัตว์ซึ่งเป็นของนายสัตวแพทย์ชาติชัยโพคานิต
และสัตวแพทย์หญิงกัญวีสุจิพงศ์
เป็นพ่อแม่ของเด็กที่เสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
คนงานพักอยู่ชั้นสองของบ้านพักคนงาน
ตีห้าคนงานลุกขึ้นมาตามปกติ
ได้กลิ่นควันไฟแล้วก็เลยวิ่งออกมาจากห้อง
เปลวไฟกำลังลุกจากชั้นล่างของตัวบ้าน
จากนั้นพยายามตามคนมาช่วย
แล้วก็นี่แหละครับภาพที่คนงานเห็นคือ

กระโดดลงบ่อน้ำเลี้ยงปลาข้างตัวบ้าน
แต่ตอนนั้นคนงานบอกไม่เห็นลูกสาวของทั้งคู่
ว่าลูกสาวทั้งคู่น่าจะติดอยู่ข้างใน

ก็เอาผ้า ชุบน้ำคลุมตัวเข้าไปแบบนี้ครับ
ที่จะไปช่วยลูกสาวทั้งสองคนที่น่าจะติดอยู่ข้างในนะคะ

เพราะน้องสองคนอาศัยอยู่บนห้องนอนชั้นสอง
ปรากฏว่าพบทั้งคู่นั่งกอดกัน
แล้วเสียชีวิตอยู่ที่มุมห้อง
คุณแล้วสภาพตอนที่เข้าไปเห็นน่ะนะคะ
คนงานเขาก็บอกว่าเหมือนกับน้องทั้งสองคน
พยายามจะหนีออกจากห้องหนีออกจากตรงนั้น

ก็ไปกอดกันอยู่มุมห้องนะครับ
สุดท้ายสำลักควันจนเสียชีวิตนะครับ
ส่วนผู้เป็นพ่อเองนายสัตวแพทย์ชาติชัย
ที่กระโดดลงบ่อน้ำข้างบ้าน
พร้อมกับตัวภรรยาคือสัตวแพทย์หญิงกัญจวี
ผู้เป็นพ่ออาการสาหัส
เพราะว่าถูกไฟคลอกไฟลวก
เข้าใจว่าพยายามจะเข้าไปช่วยลูกสาวทั้งสองคน

กระโดดลงบ่อน้ำข้างห้อง
พร้อมกับภรรยาที่บาดเจ็บเล็กน้อย
นี่เป็นช่วงที่คนงานเขาพยายาม
ช่วยลูกสาวทั้งสองคนของบ้านนี้ออกมา
แต่สุดท้ายคุณช่วยไม่ทัน

ลูกสาวนายสัตวแพทย์และสัตวแพทย์หญิง
เสียชีวิตทั้งคู่เลยนะครับ
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุ
หมู่บ้านซื่อตรงซอยสุวินทวง๒๙
แขวงลำผักชีเขตน้องจอกกรุงเทพมหานครนะครับ
ไปถึงสภาพบ้านก็ได้รับความเสียหาย
แล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านอยู่บ้านรั้วติดกันเลยค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าบ้านที่เกิดเหตุ
มีคุณหมอแล้วก็สมาชิกในครอบครัวอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน
ก็คือคุณหมอภรรยาแล้วก็ลูกสาวอีกสองคน
วัยสิบหกปีและสิบสามปีที่เป็นผู้เสียชีวิต
รวมถึงมีคนงานชาวพม่าอยู่ที่บ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ติดกันเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งเพื่อนบ้านก็บอกนะคะบอกว่าก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณหมอ
เพราะว่าเคยพาน้องหมาของเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์

ซึ่งคุณหมอทั้งสองท่านเป็นคนใจดี
แล้วก็ลูกสาวทั้งสองคนอยู่ในวัยที่กำลังน่ารักเลยค่ะ

เพื่อนบ้านเขาบอกว่าตัวเขาก็มีลูกเหมือนกันเป็นคุณพ่อเหมือนกัน
อยากที่จะให้กำลังใจกับคุณหมอไม่อยากให้คิดมาก
แล้วก็บอกว่าเรื่องของการช่วยเหลือลูกสาวเนี่ย
คือคุณหมอเองก็พยายามที่จะช่วยเหลือลูกสาวอย่างเต็มที่

ก็รู้จักในเพื่อนบ้านกันเป็นเพื่อนบ้านกัน
แล้วก็เคยพาสุนัขไปรักษา
คุณหมอนิสัยดีอัธยาศัยดีครับผมน้องก็น่ารักดี

คุณหมอทำดีที่สุดแล้วแล้วมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริง
ครับผมไม่อยากให้แกคิดมาก
จากนั้นนะครับคุณสุดปรีดาทีมข่าวของเรา
ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านของคุณหมออีกคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งคุณพี่ท่านนี้ก็อยู่บ้านใกล้กัน
และได้เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวของคุณหมอ
จากเหตุการณ์ไฟไหม้ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
โดยเธอเล่าให้ฟังนะครับว่าภายหลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้สงบลง
และมีการประถมพยาบาลพาผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินทางไปเยี่ยมคุณหมอทั้งสองท่านที่โรงพยาบาล
ซึ่งณตอนนี้อาการของคุณหมอผู้ชาย
ก็คือคุณหมอชาติชัยก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง
และยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังอยู่เพราะว่าถูกไฟคลอกนะครับ
ส่วนอาการของคุณหมอผู้หญิงสัตวแพทย์หญิงกัญวี
ได้รับบาดเจ็บเช่นกันแต่อาการไม่หนักมากเท่าคุณหมอผู้ชายนะครับ
ณตอนนี้มีสติรู้ตัวดีแล้วก็พูดคุยได้เป็นปกติแล้ว
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากไงคุณก็คือเรื่องของสภาพจิตใจ
เพราะตอนนี้คุณหมอทั้งสองท่าน
ยังไม่รู้นะครับว่าเพลิงไหม้ครั้งนี้ทำให้ลูกสาวทั้งสองคนเสียชีวิต
ใช่คุณเพราะว่าแพทย์ที่ทำการรักษาอยู่
ก็บอกว่ายังไม่อยากบอกกลัวเหลือเกินว่าจะกระทบกับสภาพจิตใจ
ถ้าเกิดว่ารู้ว่าลูกไม่อยู่แล้วจะยิ่งแย่ลงไปอาการจะซุดลงไปนะ
ครับพี่ผู้หญิงเพื่อนบ้านบอกว่าตอนที่ไปเยี่ยมคุณหมอนะ
คุณหมอกัญวีรู้สึกตัวขึ้นมาพูดคุยได้
สิ่งแรกที่คุณหมอพูดแล้วก็ถามหาก็คือลูกสาวทั้งสองคนอยู่ที่ไหน
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่และคนที่ไปเยี่ยมไข้ก็ตอบได้เพียงว่าตอนนี้ลูกสาวทั้งสองคน
อยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้แล้ว
เพราะไม่อยากให้กระทบกระเทือนจิตใจและอยากให้คุณหมอทั้งสองท่าน
พักรักษาตัวให้หายดีก่อนก่อนที่จะบอกความจริงทั้งหมดนะครับ
น้องน้องผู้ชายที่เขาเขาถูกไฟไฟลวกด้วยนะคะอาการค่อนข้างเยอะ นะคะ
แล้วก็ ทางมูลนิธิเขาส่งไปที่โรงพยาบาลหนองจอก
แล้วทีนี้พอไปเยี่ยมเขาก็ใส่ท่อท่อช่วยหายใจ ซึ่งอาการค่อนข้างจะเป็นเยอะ

เขายังพอมีสตินิดนึงก็คือก็เป็นถูกไฟลวกเหมือนกัน
แต่ว่าไม่เยอะเท่ากับน้องผู้ชาย
คือตอนนี้ พยาบาลมีอยู่พยาบาลท่านหนึ่งเขาบอกว่า
อย่าเพิ่งบอกให้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อน ค่ะ

ถามค่ะเขาบอกว่าลูกเขาอยู่ไหนอะไรยังไง

เราก็ พยายามเลี่ยงไม่ได้พูดอะไรมากอะค่ะ
แค่บอกเขาว่าให้แข็งแรงเร็ว
เพื่อที่ว่าเราจะได้ออกมา ดูแลอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนี้นะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ยังนำเชือกมากั้น
ที่เกิดเหตุไม่ให้บุคคลอื่นเข้าไปในพื้นที่นะครับ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเก็บหลักฐานก่อนจะนำไปวิเคราะห์

แต่เบื้องต้นตำรวจบอกแบบนี้
พบว่าต้นเพลิงเกิดขึ้นใต้บันไดชั้นล่าง
ซึ่งมีคัทเอาท์และถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อสายไฟ
ไปยังจุดต่างของตัวบ้าน
หรือว่าบางบ้านเขาเรียกว่าเป็นแบบ
จุดรวมของสายไฟต่างนะครับ

มันจะอยู่ในห้องเดียวกันหรือว่าซ่อนอยู่ตามผนังเนี่ยนะครับ
แล้วก็ตรงนั้นนะคุณคือมันมีช่องลมด้วย
และช่องลมเนี้ยค่ะมันทำให้ไฟเนี่ย

เราเคยนำเสนอข่าวจำได้ไหมไฟไหม้คอนโดหรือว่าไฟไหม้อาคารสูงเนี่ย

แล้วทำให้ไฟมันไปไหม้ชั้นบนได้นะครับ
ส่วนสาเหตุที่เด็กเสียชีวิต

นางสาวธารวีหรือว่ามีนโพคานิตอายุ สิบหก ปี
แล้วก็เด็กหญิงนิชชานีหรือว่ามีมี่โพคานิตอายุสิบสามปี
ซึ่งเสียชีวิตอยู่ชั้นสองของตัวบ้าน
เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าสำลักควันเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ถูกความร้อนเผาจนผิวไหม้
สำหรับนายสัตวแพทย์ชาติชัยซึ่งเป็นพ่อ
อาการสาหัสยังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
จากพยายามเข้าไปช่วยลูกแต่ทำไม่ได้
ก็ต้องกระโดดจากชั้นสองลงบ่อปลา

แต่ยังไม่สามารถให้การอะไรกับทางเจ้าหน้าที่ได้เช่นกันนะครับ
ยังอยู่ในอาการภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และอย่างที่บอกไปยังไม่ทราบว่าลูกสาวของตัวเธอเองสองคนนั้นเสียชีวิตด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็อาการของคุณพ่อตอนนี้คุณหมอที่โรงพยาบาลบอกว่า
ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแผลไฟไหม้ตามร่างกายไหม้ถึง
เป็นขั้นที่สองถือว่าอาการก็หนักอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าคุณหมอก็พยายามที่จะดูแลอยู่นะคะ
รวมถึงรุ่นน้องที่เสียชีวิตนะคุณเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนดิฉัน
เมื่อวานนี้มีโอกาสได้โทรศัพท์คุยกับอาจารย์
อาจารย์ก็บอกว่าตอนนี้คือญาติน้องไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพเลย
อยู่กันสี่คนครอบครัวนี้แล้วก็มีญาติอยู่ที่หาดใหญ่
พอทราบเรื่องแล้ววันนี้ก็รีบบินจากหัดใหญ่มา
แล้วก็มาดูอาการของทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วย
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอติดตามกันต่อนะคะประเด็นนี้
เพื่อนบ้านก็สะท้อนออกมาบอกว่าในขณะเกิดเพลิงไหม้เนี่ย
ไฟมันโหมเร็วมาก แล้วก็เพื่อนบ้านสะท้อนออกมาแบบนี้นะครับบอกว่า
อยากจะบอกเจ้าหน้าที่หรือว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือ
และระงับเหตุหรือว่าดับเพลิงเนี่ยเขาบอกว่ารถดับเพลิงมาถึงช้า นะครับ ค่ะอืม